พี่กล้าต่อยกันไหม เฮ้ย เอามา

นี่ อะนอนแน่สิเจ้า ใช้ชื่ออะไรตอนต่อยมวยใช้ชื่ออะไร

โอ้น่ากลัว
เราได้รับเกียรติจากกรรมการที่เป็นกลางจากประเทศเพื่อน
บ้าน ครับ
เป็นอะไรครับอ๋อ ลุกก่อน ลุก พร้อมมา
ไอติมแท่งนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการมึงจะมายืนเกะกะ

ใหม่เนี่ย ไม่เกี่ยวออกไป นั่นน่ะ อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม ไป ชก แล้วต้องไปจำจำจำจำจำจำไปจำจำจำจำจำจำจำจำไปแล้วไปแล้วไปจำจำจำจำคุณแม่ตั้งกี่จำจำจำจำจำจำจำจำจำจำจำ จำจำจำจำจำจำโอ้จำจำจำจำจำจำจำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นี่เขาต่อย

ให้มันตื่นเต้น ดูเขาต่อยก่อนค่อย

เข้ามุมครับเข้ามุม เข้ามุม

ผิดคน
ไป ไปไป พี่เลี้ยงให้น้ำให้น้ำ

ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้ว อะไรของเขา

ไม่มี ไม่มีเออ อะไรนะ แน่ อย่าเล่นอย่างนี้นะ อาจารย์นะ
อาจารย์ สอนอะไร
อย่าตลกอย่าตลกนะขอร้องนะ
การถีบแล้วถีบถีบให้ร่วงเลยเข้าใจป่ะเนี่ย

นี่ฟังให้ดีนะกูให้น้ำแล้วนะ ถ้าวันนี้มึงตีแพ้แล้วก็
กูจับแกกับหน่อไม้แน่ แหมไม่ใช่ไก่
เออครับ ออกออกออกเอารถขยะ

เดินเดิน

ไปเร็ว
มา ชก ตบเข้าไปทั้งคู่ ยกที่สาม

ตรงเข้าไป ตรงเข้าไปเข้าหากัน
น่าเชื่อเขาต้องคู่แลกหมัดกันอย่างดุเดือดจริงๆแลกหมัดแลกแลกโอ้ยนี่ทำ

โยกโชว์สายตาโชว์สายตาหลบไปหลบมา

นี่คือความสามารถความ

น้ำเงินปล่อยมัน ปล่อยเล่น
ช่วงล่าง จ่อเข้าไปเจาะยาง เดี๋ยวเลยฝ่ายน้ำเงินจ่อยางจ่อ
ยาง จ่อยางจ่อยางจ่อยางเข้าไป ตุยเข้าไปข้างข้างขวานั่นเน้นเน้นไปเลยเอาอีกเน้นอีกเน้นเน้นไป เน้นไปเน้นอีกเน้นไปเน้นเน้นเอ้ยเอาไปดิเอาเอ้ยเอาไปดิเอาเอ้ยเอาเอ้ย จ่อยางนี่เดี๋ยวนะผมถามหน่อย

ไอ้หู ฟัง ฟังอะ ที่ทะเลาะกันจะเป็นจะตายเพื่อ small talk กันเดียวเออ ได้ไง
อุปกรณ์เนี่ยมันก็มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปหาซื้ออะไรพี่เต๋

อุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์มือถือชนิดใดราคา

และนี่คือโจทย์คำถามของคุณนุษย์
อุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์มือถือ
ช่วงหน้าคุณนุชจะต้องเรียงลำดับราคาจากต่ำสุดไปหาสูงที่สุด
จะมีสินค้าอะไรบ้างพักสักครู่เดียว
โปรดติดตามตอนต่อไป